กับเงิบกันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ได้ถูกฉายผ่านโรงหนังแต่เป็นการฉายผ่าน

สร้างเซอร์ไพรส์อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับข่าวที่ทำเอาเชลินวูดลี่เนี่ยเอง
ถึงกับเงิบกันเลยทีเดียวเพราะว่าล่าสุดทางค่ายหนัง
จะปรับกลยุทธ์มาเป็นฉายผ่านทางโทรทัศน์แทนนะคะ
รวมถึงจะเป็นการปูเรื่องเพื่อที่จะต่อยอดในการสร้างซีรีส์ภาคแยก
ที่เปิดตัวไปด้วยรายรับไม่เข้าเป้าไง
งานนี้นอกจากคอหนังจะเงิบแล้ว
นักแสดงนำของเรื่องอย่างเชลินวูดลี่เอง
กลับเงิบยิ่งกว่าเพราะเธอก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเช่น
ตอนนี้มันจะเป็นตอนที่แปดแล้วใช่ไหมแล้วมันก็ยังไม่ค่อยโอเคไง
ก็เลยทิ้งท้ายก็เออเอามาลงในละครซะเลยอย่างนั้น
คือเนื้อหามันทับซ้อนถ้าพูดจริงมันทับซ้อนกับภาพยนตร์หลายเรื่องอยู่เหมือนกัน
เขาก็เลยเปลี่ยนไงเอาไปออกทางทีวีแทนง่ายกว่า